ไปดูที่จังหวัดนครนายกกันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด

เป็นผู้ชายอายุประมาณเป็นนุ่มใหญ่นะคะ

ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นชายขาซ้ายพิการค่ะ
คุณผู้ชมเขานั่งโก๊งเหล้ากันดื่มเหล้ากัน
พอสักพักเริ่มเมาคาดว่าพูดจาไม่เข้าหูกันนะคะ
อีกฝ่ายเนี่ยใช้มีดค่ะ
มีดฟันเข้าไปที่ชายขาพิการ

เลือดเนี่ยกระเด็นเลยนะคุณผู้ชมโอ้โห
แล้วก็ล่าสุดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือช่วงเย็นวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยเนี่ยหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุก็คือภายในร้านตัดผม
บ้านโปร่งไผ่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
พอไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคุณผู้ชมนี่คือสภาพที่เกิดขึ้น
ไปถึงจุดเกิดเหตุไปพบกับนายสิงห์เฉียบแหลมอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นผู้พิการขาด้านขา ขาข้างซ้ายเนี่ย พิการนะคะ
ถูกอาวุธมีดฟันที่ลำคอเป็นแผลชะกันเลือดกระจายไปทั่วร้านเลย
ตำรวจแล้วก็กู้ภัยพอเห็นแบบนี้ก็เลยต้องรีบนำตัวนายสิงห์เนี่ย
ไปส่งที่โรงพยาบาลส่วนคนก่อเหตุเนี่ยหลบหนีไปนะคะ
ตำรวจสอบสวนผู้เห็นเหตุการณ์ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายสิงห์กับผู้บาดเจ็บ
นายสิงห์ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บกับผู้ก่อเหตุไม่ทราบชื่อและอายุ
ซึ่งเป็นเพื่อนรักกันมานั่งดื่มเหล้าอยู่ภายในร้านตัดผมสองคนค่ะ
ขณะนั้นเจ้าของร้านเนี่ยเขาไม่อยู่ไงออกไปทำธุระข้างนอก
แต่พอกลับเข้ามาก็มาพบคนเจ็บถูกมีดฟันนอนจมกองเลือดอยู่ภายในร้าน
ก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มานำตัวนายสิงห์ส่งโรงพยาบาล
อะถามว่าสาเหตุอะสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
สาเหตุคาดว่าทั้งคู่ดื่มเหล้าจนเมา
แล้วพูดจาไม่เข้าหูกันจึงเกิดเหตุทะเลาวิวาทกันขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูประวัติทั้งสองคนที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ชอบนั่งดื่มเหล้าด้วยกันแบบนี้ค่ะมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยค่ะ
แต่ว่าทุกครั้งก็เคลียร์จบลงด้วยดีนะคะ
แต่ครั้งนี้เนี่ยจบลงด้วยการที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
คือต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานายสิงห์ผู้บาดเจ็บเนี่ย
ก็เคยใช้ไม้ไม้ปลายแหลมเนี่ยแทงไปที่ใบหน้าผู้ก่อเหตุ
ได้รับบาดเจ็บมาแล้วครั้งหนึ่งเคยเกิดเหตุการณ์ด้วยนะ
แต่ก็กลับมาดื่มเหล้าด้วยกันอีกจนเกิดเหตุการณ์ซ้ำสองขึ้นแบบนี้ค่ะ
ล่าสุดพี่สาวของนายสิงห์ผู้บาดเจ็บก็ได้มีการเดินทางไปแจ้งความ
กับตำรวจสพบ้านนาเพื่อให้ติดตามผู้ก่อเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ
ขณะนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ตอนนี้สรุปคือคนก่อเหตุเพื่อนรักเนี่ยยังคงหลบหนีนะคะ
ตำรวจยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานกันต่อนะคะ ค่ะ